หากว่ายังไม่มีใครไปลอยกระทงด้วยลองดูไหม
ผมมีไอเดียให้ ไปลองตามสองสาวที่จะได้ดูเนี่ยเขาว่ากันว่าพร้อมแล้วรับงานเอ็นลอยกระทง
รับงานเอ็นลอยกระทงค่ะ เดินเป็นเพื่อน สามสิบ นาที สองร้อย บาทจ้ะ
เดินเป็นคู่พร้อมถ่ายรูปสามร้อยบาทจ้ะ
งมเหรียญชั่วโมงละห้าร้อยบาทจ้ะ

ถ้าอยู่ด้วยทั้งคืน หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ
ถ้าจองวันนี้แถมฟรีไฟแช็คจ้ะ
ว้า
โปรดีแบบนี้รีบจองเลยฮะ
จองตอนนี้แถมฟรีไฟแชคนะคะ
หาได้ที่ไหนแบบนี้เปย์ให้ทุกอย่างดูแลเสร็จสับเลยอะ

งั้นไปทำความรู้จักกับสองสาวสวที่สวยสมวัยกันหน่อยนะครับ
เขาว่ากันว่านี่คือติ๊กต๊อกเกอร์สูงวัย
ที่มาทำคอนเทนต์ขำสนุก
คอนเทนต์ที่ว่าคือยังไงรับงานเอ็นไปลอยกระทงฮะ

มีเป็นสเต็ปสเต็ปเลยนะน้องใบตองคุณชิสา

เดินเป็นเพื่อนสามสิบนาที ก็ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมง ช่อง รับงานเอ็น ลอยค่ะ

ใช่ไหมต้องให้เวลาพักด้วย
แต่ถ้าเดินเป็นคู่พร้อมถ่ายรูปด้วย

ก็จะได้หายใจกันโล่งปอดหาย
ไม่ถึงขนาดนั้นคุณยายเขาแข็งแรง
และถ้าจะเพิ่มแอดวานไปกว่านั้น

อ้าวมันจะต้องใช้แรง

โอ้โหแล้วพอขึ้นมาปุ๊บต้องเปลี่ยนชุดอีก

บอกว่าอยู่ด้วยทั้งคืนนี้โปรเหมา
พันห้าแถมไฟแช็คแจ๊ะ

โอ้โห ดูเลยไอเดียดีจริงเลยนะ

คอมเมนต์เนี่ยนะฮะมากันเพียบ

คุณยายน่ารักขอให้มีลูกค้าเยอะนะ

เออ ดูคุณยายชุดเขียวดิ
กวักอย่างเดียวเลยคุณยาย
เรียกลูกค้าเรียกลูกค้า เออเป็นนางกวักก็ต้องกวักก็ว่ากันไปแต่อย่างนี้เขาทำเป็นคอนเทนต์ขำๆนะคุณผู้ชมนะ
อยากไปดูความน่ารักของทั้งสองท่านเพิ่มเติมก็ไปดูกันได้ใน ติ๊กต๊อก นี่นะครับที่ใช้ชื่อว่ายายใบใจกล้าครับ
รัก โอ้ยน่ารักจริง
น่าชวนไปกิน ยายใบใจกล้าใช่ไหมดิฉันจะเป็นเหมือนกันในอนาคต
นี่ก็คุณยายใบเหมือนกัน ใจกล้าเนี่ย
เขาไม่รับงานไป แบบว่าเดินทั่วไปนะแต่หลักคืองมเหรียญอันนี้เก่งมาก
น่ารักเป็นสีสันวันลอยกระทงเอามาฝากกันนะคะ